ฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะคะจริงแล้วมีคิวที่จะลงแข่งขันวันนี้
เจอกับทาจิกิสถานแต่เนื่องจากว่าฝนตกลงมา
ตอนแรกเลื่อนเกมการแข่งขันไปก่อนจะไปแข่งขันตอนช่วงเย็น
แต่สุดท้ายเลื่อนไปเลยจะไปแข่งวันพรุ่งนี้แทนนะคะ
ก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปี

จากเดิมโปรแกรมแข่งขัน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ณตอนนี้เลื่อนไปเป็นแข่งขันวันพรุ่งนี้นะคะเวลาสิบโมงเช้า
เช่นเดียวกันคู่ของญี่ปุ่นกับมาเลเซียก็จะเลื่อนไปแข่งขันเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าทั้งสี่ทีมมีลุ้นในการเข้ารอบหมด
สุดท้ายของแต่ละกลุ่มจะต้องเตะพร้อมกัน
กรณีทีมไทยได้รองแชมป์กลุ่ม
ซึ่งยังมีลุ้นทั้งสามทีมนะครับ
ก็จะมีโอมานจ่าฝูงที่มีสี่คะแนนเท่ากับเกาหลีเหนือ

นัดสุดท้ายเกาหลีเหนือพบกับโอมาน

แข่งขันในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ครับ

แข่งขันสามสิบกันยายนหากทีมไทยเอาชนะและผ่านเข้าสู่รอบรอง
ก็จะคว้าสิทธิ์ไปเล่นนะครับบอลโลก
รุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีชิงแชมป์โลกที่เปรูในปีสองพัน
เราเคยไปมาแล้วนะครับ สิบเจ็ด ปีไปมาสองครั้งในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อย
ที่อาจารย์หลังชันนิผลชีวินเนี่ยเป็นกุญสือนะครับ
ตอนนั้นเราไปเนี่ยก็จะมีนักเตะดังอย่างสุธีสุสมกิจบำรุงบุญพรมอภิเชษพุทธานะครับเทียศักดิ์โพอ้น
แล้วก็อีกสมัยเนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่นิวซีแลนด์นะครับก็จะเป็นทีมชาติยุคปัจจุบัน
สินทวีชัยเนี่ยเคยไปชุดนั้น เทียเทพวิโนไทยรัฐพรพันฤทธิ์พิชิตพงษ์เฉยฉิวแล้วกองหน้าดัง
ตอนนั้นก็มีสุริยะอมตะเวทที่ตอนนี้ไม่ได้เล่นฟุตบอลแล้ว
พูดชื่อมาแต่ละคนนี่คุ้นหูไปหมดเลยนะ

ส่งกำลังใจให้ยูสิบหกกันด้วยนะคะ